ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าหวาดเสียวหวาดกลัวแล้วก็อุกอาจจริง
บอกตัวละครก่อนมีลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยง
แล้วก็มีแม่เป็นคนเชื่อมตรงกลางถูกไหมคะ
แม่ป่วยเป็นมะเร็งเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสี่เดือนก่อน
พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงไม่ถูกกันอยู่แล้ว
หลังจากแม่เสียชีวิตไปวันหนึ่งพ่อเลี้ยงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จะเข้าบ้าน
พอคว่างระเบิดใส่ไฟลุกพลึบเสร็จปุ๊บ
เขาเอามีดเนี่ยฟันหัวพ่อเลี้ยงอีกสามรอบ

คืออาการสาหัสเลยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปไล่เรียงดูนะว่า

ไปดูกันก่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ชุมชนศาลเจ้า
ในซอยสารเจ้าหกตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ผู้บาดเจ็บที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยนะคะก็คือนายสุรศักดิ์
นายสุรศักดิ์เนี่ยอยู่กินกับนางอำพร ฉันสามีภรรยากันมาตั้งแต่
ผู้ก่อเหตุซึ่งก็คือนายอนุสักยังเป็นเด็กอยู่
ก็เห็นหน้าเห็นตากันมาเป็นพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงกันมาค่ะ
จนกระทั่งสี่เดือนก่อนนางอำพรเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
ความไม่ถูกกันของพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงมันก็บังเกิดขึ้น ครับ
นายอนุสักปากกตังวัยสามสิบห้าปี ลูกเลี้ยง
เขาว่ากันว่านะคะน่าจะเกาะเหตุเพราะว่าห่วงทรัพย์สินของแม่
เพราะว่าแม่เสียไปแล้วไงมันได้มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงทางสายเลือดอยู่แล้ว
ระหว่างเขากับนายสุรศักดิ์อะครับทีนี้พอก่อเหตุเสร็จเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ก็ไปคุยกับชาวโม่งชาวบ้าน
นะคะชาวบ้านเขาก็บอกเลยว่าโอ้โหกลัวมาก
อยากให้ตำรวจช่วยจับตัวนายอนุสักให้หน่อย
เพราะว่าหลังจากที่ก่อเหตุไปรอบนึงแล้วเนี่ยเขากลับมาอีกรอบนึงด้วย
นี่คือนายอนุสักนะคะชาวบ้านเขาเลยกลัวว่า
จะกลับมาทำอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยอยากให้ตำรวจช่วยจับตัวให้ได้เร็ว
เล่าแบบนี้แม่ของนายสุรศักดิ์ก็คือแม่ของพ่อเลี้ยงที่บาดเจ็บอะค่ะ
เล่าบอกว่าตอนเย็นเมื่อวานนี้ อยู่อยู่จังหวะที่นายสุรศักดิ์ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าบ้านอะ
นายสุรศักดิ์เป็นคนพิการแขนซ้ายด้วยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าบ้าน
นายอนุสักคนนี้ก็ปาระเบิดขวดใส่ทันที ไฟเนี่ยลุกท่วมตัวเลยค่ะ หลังจากนั้นที่ดิฉันบอกว่านายอนุสักเอามีดมาฟันอีกสามครั้งใช่ไหม มันไม่ใช่มีดแค่เล่มเดียวนะคะ แล้ว ครับ เอาเหรอ
ไม่ใช่มีดธรรมดาด้วย เป็นมีดที่มัดรวมกันหลายเล่มอะมีทั้งมีดขอมีทั้งเคียว มัดรวมกันไว้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งอาวุธใช้คำนี้ดีกว่า ยังไงฮะ
เพราะมันมีหลายเล่มมัดรวมกันแล้วฟันเข้าไปที่หัวสามครั้ง
ฟันเข้าไปที่ร่างกายด้วยจนอาการบาดเจ็บสาหัส
หลังจากนั้นก็รีบหลบหนีไปเลย
ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันนำตัวนายสุรศักดิ์ส่งโรงพยาบาลบ้านไผ่เลยนะคะ
เพราะว่าเลือดเนี่ยออกเยอะมากครับอย่างที่บอกไปว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วหนีไป
กลางดึกอนุสักกลับมาอีกครั้งมางัดกุญแจรถยนต์ที่จอดอยู่ในบ้านแล้วหนีไปค่ะ เนี่ย หลาย ครับ

ชีวิตไปเมื่อสี่เดือนเพิ่งจะทำบุญร้อยวันครบ
หมางมันเลยรุนแรงขึ้นเดี๋ยวลองฟังเสียงแม่ของนายสุรศักดิ์ผู้บาดเจ็บ
ที่ว่ามีน้ำกันเคยซื้อทองใส่ซื้อหยังเนี่ยของของแม่กูแม่กูหามา
แล้วนายสุรศักดิ์บอกไม่มีไปหางานทำเอา
ทีนี้สมบัติที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นรถยนต์
เพราะว่ามีรถยนต์ที่เป็นชื่อของนางอำพรสามคัน
มีกระบะสองคันรถเก๋งอีกหนึ่งคัน
รถเก๋งเนี่ยนายสุรศักดิ์พ่อเลี้ยงเอาให้ลูกสาว
ส่วนรถกระบะหนึ่งคันจะเอาให้ลูกชาย ครับ
ลูกชายที่ว่าก็อนุสักอนุสักไม่พอใจ
แม่ของนายสุรศักดิ์ก็คือยายนะบอกว่า
ได้ยินตอนบ่ายเลยอนุสักบ่นทำนองว่า
วันนี้มึงไม่ตายก็กูตาย
แต่ก็คือไม่ได้สนใจอะไรก็นึกว่าบ่นไปตามภาษาค่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะก่อเหตุโหดร้ายแบบนี้จริง
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่ต้องอยู่อย่างหวาดภาวะ
ก็คือหลานชายวัยสิบสามปีหลานชายของอนุสักนี่แหละ

บอกว่าผมเห็นลุงโยนระเบิดใส่ตา
พอตาวิ่งหนีลุงก็ยิงหนังสติ๊กตามหลัง
ก้อนหินไปโดนชาวบ้านไปโดนบ้านของชาวบ้าน

ผมไม่กล้านอนในบ้านเลยผมกลัวลุงจะมาเผาบ้าน
อยากให้ตำรวจตามจับลุงให้ได้เร็ว
เด็กอายุสิบสามปีขอร้องตำรวจแบบนี้ค่ะ

ตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่ค่ะ